ช่วงนี้มาดูข่าวซึ่งเกี่ยวข้องกับคนกรุงกันหน่อย
เพราะว่ารถแท็กซี่ทั้งหลายที่เขาต้องไปรอรับผู้โดยสารที่นั่น
รับผู้โดยสารก่อนหน้านี้ห้าสิบบาทขอขึ้นเป็นร้อยหนึ่ง
จริงตอนแรกมันเริ่มจาก ยี่สิบ บาทก่อนไหม?

ขึ้นมาแล้วเป็นห้าสิบบาทตอนนี้จะขอขึ้นอีกเป็นหนึ่งร้อยบาท
คุณผู้ชมคะไลน์หน้าจอเรายังส่งมาคุยกันได้
ลองส่งมาบอกกันหน่อยสิว่าโอเคไหมกับเรทนี้
สมมุติถ้าเราต้องใช้บริการสนามบินสุวรรณภูมิเนี่ย
เขาขอเรียกขึ้นค่าเซอร์ชาร์จก็คือ
ก่อนจะเดินทางไปไหนที่แน่มาละหนึ่งร้อยบาท
แล้วระยะทางเนี่ยต่างหากบวกทบไปอีกที

ลองส่งมาบอกกันหน่อยเพราะว่าเขาบอกว่า
ถ้าไม่ให้หนึ่งร้อยบาทเขาจะ หยุดให้บริการวันนี้
รอดูท่าทีอยู่เนี่ยตอนนี้เนี่ยนะคะ

เผยแพร่ออกไปโลกโซเชียลมีเดีย
เข้ามาถล่ม

ไม่ได้ชื่นชมนะคะไม่ได้ชื่นชมแบบถล่มนะคะ
คือมีการวิพากษ์วิจารณ์ว่า

ถ้าทางด้านของแท็กซี่บอกมาแบบนี้

เพราะว่าข้อเรียกร้องนี้ดูเห็นแก่ตัวไปหน่อย

จนถึงตอนนี้มาดูบรรยากาศที่สุวรรณภูมิกันหน่อยนะคะ
ก็ยังคงมีแท็กซี่ให้บริการตามปกติ
หลังจากที่เขาประกาศรวมตัวกันรวมกลุ่มกัน
ยื่นข้อเสนอเก้ากันยายนที่ผ่านมา
ให้ลดบทลงโทษที่แท็กซี่ไม่กดมิเตอร์

แล้วก็ขอปรับขึ้นค่าเสือช้าจากเที่ยวละ ห้าสิบ เป็น แปดสิบถึงหนึ่งร้อย บาทอืม
หากไม่ทำตามจะหยุดวิ่งวันนี้ สิบสี่ กันยายนนะคะ
ไทยรัฐทีวีก็เลยสอบถามไปที่เจ้าหน้าที่
ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิได้รับการชี้แจงแบบนี้นะคะ
บอกว่าข้อเสนอที่เรียกร้องมาสนามบินไม่สามารถดำเนินให้ได้

ข้อกำหนดและระเบียบต่างที่ออกมาขึ้นอยู่กับกรมการขนส่งทางบก
ทีนี้คนขับแท็กซี่ หนึ่งในคนขับซึ่งอยู่ภายในสนามบินเนี่ยบอกว่าตอนนี้ก็กำลังรอฟังผลการเจรจาจากตัวแทนเพราะยื่นข้อเสนอไปแล้วส่วนสาเหตุที่ออกมาเคลื่อนไหวก็เพราะ
การวิ่งบริการไม่คุ้มทุนเนื่องจากค่า surcharge ต่ำเกินไป ห้าสิบ บาท เขาบอกบางคนรอเนี่ยครึ่งวัน เพราะจำนวนรถที่ไปรอเนี่ยเยอะและกว่าจะถึงคิวเขาเนี่ยห้าสิบ บาทมันไม่คุ้ม ขอเป็น แปดสิบถึงหนึ่งร้อย ได้ไหม อืม ค่ะ อ่า แต่ก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าทุกวันนี้แท็กซี่คู่แข่งเยอะนะคะพูด ไว้ตรงนี้เนาะ คู่แข่งเยอะอยู่นะคะ